เขาก็ใช้วิธีการจัดทำสื่อต่างในการรณรงค์ให้เราเนี่ย
ตระหนักถึงความรุนแรงของเชื้อโควิดสิบเก้า
หรือว่าวิธีการป้องกันและดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
รวมไปถึงที่จังหวัดราชบุรีเขาจัดทำเลยถ่ายทำหนังเลย
ทเวนตี้ Century Fox นำเสนอค่ะ มาอีกแล้วเหรอ
ไอ้เจ้าขาวเอ้ยทำไมเจ้าถึงได้จับไอ้เจ้าดำมันมา
ลุงตุงหนังเหมือนข้าวตังติดหม้ออย่างนั้นเหรอวะฮะ
รู้ไหมว่าตอนนี้ประเทศเราเนี่ยเกิดวิกฤตอะไรขึ้น
ยังมาเล่นไล่จับกันอยู่ได้ รู้ครับพระอาจารย์
ผมเนี่ยได้ไปฟังข่าวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีท่านประกาศว่า
ตอนนี้กำลังเกิดวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาด นี่
เป็นยังไงเล็กไม่ที่ราชบุรีจะต้องเป็นหนังใหญ่ค่ะหนังใหญ่วัดขนอนราชบุรีนั่นเอง
แล้วมันเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากเลยนะคะ
อย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นผลงานของทางจังหวัดราชบุรีทางกระทรวงวัฒนธรรม
โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรีค่ะเขาร่วมกันสืบสารศิลปะวัฒนธรรมไทยหนังใหญ่กับวัดขนอนนั่นเอง
ก็มีการจัดทำวิดีโอเชิดหนังใหญ่ชุดต้านภัยโควิด สิบเก้า ขึ้น โดยใช้ชื่อตอนว่าจับลิงหัวค่ำ
เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนชาวราชบุรีเนี่ยนะรวมไปถึงจังหวัดอื่นด้วยทั่วประเทศ
ตระหนักถึงการป้องกันต้านภัยโควิด สิบเก้า เห็นไหมคะต้องสวมหน้ากากอนามัยให้กับเจ้าหนังใหญ่ด้วย
ฉากที่เราได้ดูกันไปเมื่อสักครู่นี้คือฉากลิงขาวลิงดำที่ทะเลาะกันเรื่องลิงดำเมา
คือในบทพูดถึงว่าลิงดำเนี่ยไปกินสมุนไพรเมาแล้วไม่ได้กินตนเดียวนะ
ไปชวนเพื่อนลิงเล็กลิงน้อยมากินด้วยกันแล้วมันจะทำให้เกิดการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ได้ โอ้ย
ไอ้ลิงสนลิงดำมันฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน แถมมันยัง ผ่าเคอร์ฟิวมันไปรวมตัวกัน
อ่าใช่แล้วแล้วก็จะต้องมีพระฤษีที่มาให้การสั่งสอน
พระฤษีเนี่ยก็สั่งสอนเกี่ยวกับการป้องกันการติดเชื้อโควิดด้วยการสวมหน้ากากอนามัยนะ
แล้วก็การนั่งหรือว่าอยู่ห่างกันเว้นระยะห่างทางสังคม หนึ่งถึงสอง เมตร หรือการกักกันบุคคลที่ติดเชื้อหรือว่าเดินทางหรือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยสิบสี่วันนะคะอืม
ตรงนี้คือเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับมาตรการทางภาครัฐที่ออกมาขอความร่วมมือแล้วก็จะมาให้ความรู้กับประชาชนนั่นเอง
เห็นแบบนี้ก็ต้องชื่นชมนะทั้งผู้ที่ริเริ่มคิดผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดแสดงหนังใหญ่นะคะ
ก็เป็นการได้เราได้เรียนรู้เรื่องศิลปะวัฒนธรรมหนังใหญ่ควบคู่กับการดูแลตัวเองป้องกันตัวเองจากโควิด สิบเก้า ไปด้วย
หลายคนเขาก็จัดทำสื่อต่างๆนะครับมาเพื่อรณรงค์ในเรื่องของการป้องกันตัวเองจากโรคโควิด สิบเก้า